เจอพี่ต้อมนะไทยนพิจาเอ่อ

นั่นแหละพี่ต้อมนี่แหละเออ

พี่ต้อมหน้าไทยนั่นเองขออภัยพูดชื่อผิดนะคะ
รวยมากแต่ว่าเห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชม

ตอนนี้มีแฟนนะคะคบมาสิบปีแต่ไม่ขอเปิดเผย
ก็เลยถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงโสดไม่โสดนะคะ

ขนาดนี้ห้าสิบกว่าแล้วไปฟังพี่ต้อมเลยค่ะ

เพื่อนคู่คิดกันอยู่ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะคนนี้แต่เขาเป็นคนนอกวงการ
เขาก็จะไม่ได้มาอยากให้เราเปิดเผยหรืออะไรเขาก็อยากมีชีวิตที่เรียบของเขา
เดินไปไหนไม่ต้องมีคนทักเป็นเพื่อนคู่ชีวิตกันอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่เราก็ไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาตกแต่งหรือมาแต่งงานหรืออะไรมั้
เพราะเราก็อายุมากแล้วใช่ไหมคือเราก็มีลูกมาแล้วคนหนึ่งเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กันแบบความเข้าใจไม่ได้อยู่ด้วยกันคือต่างคนต่างอยู่นี่แหละ
อยู่กันคนละคนละจังหวัดเขาก็อยู่ที่ต่างจังหวัดมีเวลาเราก็มาเจอกันบ้าง นะคะพี่ต้อมนะคะไทยนั่นเองนะคะที่เห็น